เราเพิ่งเล่าไปเมื่อวานนี้เองกับเหตุการณ์ประหลาด
คือน้องเนี่ยนอนอยู่กับคุณแม่คุณแม่ตื่นมาตอนตี๓
ตกใจเพราะว่าน้องเนี่ยนอนตัวแข็งทื้อ ปากคล้ำ ผิวคล้ำครับ
แล้วไม่มีลมหายใจแล้ว คือเอาง่ายว่าน้องเสียชีวิตแล้วอะค่ะ ไม่หายใจแล้ว อืม
ตกใจมากตะโกนเรียกยายเรียกหมอเรียกตำรวจมา
แต่พอคุณหมอมาตรวจสอบประกาศว่าน้องเสียชีวิต
หมอกลับไปได้ครึ่งชั่วโมงอยู่ตัวน้องที่แข็งอะค่ะ
มันอ่อนนุ่มลงมันอ่อนนุ่มลง
ริมฝีปากที่คล้ำเนี่ยมันก็ดูจางลงอะ
คล้ำเนี่ยมันดูจางลง
นิ่มสามารถจับยืดได้งอได้จนเขาเชื่อว่า

คนทางบ้านก็เลยพยายามทำทุกวิถีทางที่จะให้น้องฟื้นขึ้นมา
เนี่ยครอบครัวทำทุกอย่างเลยแม่นี่คือก้มเป่าปาก
ครอบครัวยายถวดย่าถวดปู่ย่าตายายทุกคนก็ตะโกนเรียกกลับมา

เสียชีวิตไปแล้วทำไมถึงคิดว่าเขาจะกลับมาได้

ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยมีคุณยายทวด
ซึ่งก็เป็นคุณยายทวดของน้องแมททิวเนี่ยครับ
อาการแบบนี้เลยคือเสียชีวิตตัวแข็งแล้วอืม
นั้นนี่คือเอาเข้าโรงแล้วนะ

ฟื้นจริงแล้วก็มีชีวิตอยู่ต่ออีกประมาณสองถึงสามปีค่ะ

แมททิวเองก็อาจจะมีปฏิหารแบบนี้เหมือนกัน

คุณหมอเนี่ยบอกว่าน้องเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจโดยไม่ทราบสาเหตุ
นี่นี่ดูนี่เห็นไหมตอนที่เขาจับเนี่ย

ตัวยังนิ่มอยู่เลย แขนขาเนี่ยขยับได้หมดเลย
แล้วอุ้มเนี่ยก็เหมือนเด็กนอนหลับเท่านั้นเองเห็นไหม
ตอนตีสามนี่ยังแข็งทื้ออยู่เลย

น้องจะมีปฏิหารกลับมาได้ อืม

ยังไม่ขอนำร่างไปผ่าชนะสูตร

เบื้องต้นที่ชนะสูตรเบื้องต้นที่บ้านนะ

แต่มันมีรอยเหมือนกับอะไรกัดอยู่ที่แขน
ที่ประมาณมือข้างซ้ายมันเป็นรอยดำ
สองจุดลักษณะเหมือนเนี่ย

แม่ก็ถามว่าน้องโดนสัตว์มีพิษกัดหรือเปล่า
แต่คุณหมอก็ยืนยันนะคะว่า
จุดสีดำเนี่ยจะเป็นอะไรก็ไม่รู้แหละ
แต่น้องไม่ได้เสียชีวิตจากพิษ

น้องเสียชีวิตจากอาการขาดอากาศหายใจ
แต่ถ้าอยากทราบอย่างละเอียดว่า
เพราะอะไรถึงขาดอากาศหายใจตาย

เป็นโรคประจำตัวที่ไม่เคยรู้อะไรยังไงหรือเปล่า

ให้นำร่างน้องไปผ่าชนะสูตรอย่างละเอียดเนี่ย
คือแม่บอกว่าแม่ของน้องเนี่ยมีลูกสองคน
คนโตนอนกับยายคนเล็กก็คือแมททิวนอนกับแม่

คล้ำผิวคล้ำไปหมดเลย

อยู่ดีเอ้าผ่านไปครึ่งชั่วโมงที่ตำรวจกับหมอมา

จากที่มันแข็งอยู่มันนิ่มลงมันอ่อนลงไงคะ

ปฏิหารไม่เกิดน้องไม่ฟื้นนะคะ
นี่ผ่านไปวันเดียวนะ ผ่านไปวันเดียวแต่

เพราะว่าตอนนี้น้องเริ่มกลับมา

ปฏิกิริยาของการขึ้นอืดนะคะ

จะขอรอสองวันเนี่ยเขาขอเจ้าหน้าที่ว่าไม่ต้องฉีดฟอร์มาลีน ใช่ค่ะขอรอแบบเก็บร่างไว้เฉยๆไม่ฉีดฟอร์มาลินไม่ฉีดอะไรเลยแล้วก็วันเนี้ย น้องเริ่มมีแบบร่างน้อง
เริ่มจะขึ้นอืดแล้วก็กลับมาตัวแข็งเหมือนเดิมแล้วก็ดำคล้ำแล้วโอ้โหครอบครัวก็เลย

ปฏิหารอาจจะเกิดกับยายแต่ไม่เกิด

ชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตแล้ว

สถานที่ที่จะจัดงานศพ

ชนสูตรก็มีการเอาเต็นต์
มากางหน้าบ้านเตรียมข้าวของ

จัดงานศพให้กับน้องแมททิวอะค่ะ

ครอบครัวเนี่ยทำใจแล้วว่าปฏิหาร

เริ่มมาจัดเตรียมงานที่บ้านเนี่ยเอาเก้าอี้มา
เรียงเอาเต็นต์มาวางเพื่อจะจัดงานศพนะคะ ญาติญาติและชาวบ้านก็มาให้กำลังใจ ครับ
ครอบครัวของน้องแมททิวมาถึงเนี่ยทุกคนก็จุดธูปไหว้ศาลพระภูมิหน้าบ้านก่อนเป็นการบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็พูดเป็นภาษาถิ่นนะคะว่าให้สิ่ง
ช่วยดูแลดวงวิญญาณของน้องแมททิว

សូមប្រាប់ឲ្យ ចៅមនោផងយ៉ាងណាក៏ ឲ្យ ចា តា ចៅ មុបនេះទៅនេះហើយក៏ ធឹងណា ท่านพระภูมิเจ้าที่ก็ขอให้รอรับดวงวิญญาณของหลานมาอยู่ด้วยจ้ะ เพราะว่าตอนนี้หลานก็ได้เสียไปแล้วบอก
หลานได้เสียไปแล้วก็ ขอฝากให้ท่านพระภูมิเจ้าที่ช่วยดูแลปกปักรักษาวิญญาณของน้องด้วย
คืนนี้ ร่างน้องเริ่มบวมเริ่มอืดแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีดำคล้ำ
ถามว่าเสียใจไหมเสียใจมากแต่สุดท้ายก็ต้องทำใจ
เพราะน้องเสียไปแล้วจนน้องบวมแล้ว
ไม่น่าจะมีโอกาสมา

ก็เห็นน้องตัวอ่อนหนอก็นึกว่าเออยังไง
บางทีก็อาจจะฟื้นคืนอย่างนี้นะ
ให้เขาดูให้เขาก็ว่าไม่เป็นไรหรอก

ตอนนี้เขาไอ้ผีตายโหงพาไปเล่นว่างั้น

ก็เลยเห็นน้องตัวอ่อนอยู่ก็ว่าเออรอโอกาสก็ว่า

ถึงตีสามก็ส่งกลับอย่างนี้นะก็รอ
ที่ไหนได้น้องอืด

รับศพน้องแมททิวกลับมาแล้วนะฮะ

บำเพ็ญกุศลที่บ้านนะครับท่านผู้ชมครับ

ของเล่นทั้งรถเด็กสำล้อปั่น
โมเดลบ้านรถของเล่นต่าง

มาวางไว้ข้างโรงศพด้วย

บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ

เราได้คุยกับคุณแม่ของน้องแมททิวนะครับ

ยังทำใจไม่ได้กับการสูญเสียลูกชาย

ส่วนแมททิวเนี่ยเป็นลูกชายคนเล็ก

แล้วก็ตอนจะเข้านอนก็มีเรอหน่อยนึง

ก็เลยทำให้ลูกเนี่ยขาดอากาศหายใจ

รุ่งเช้าเนี่ยที่มารู้สึกว่า

แล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งหมอให้มาดูเนี่ย
คือตอนนั้นไม่ได้ส่งโรงพยาบาล

ก็ถ้าจะรอก็ได้นะแต่ก็ชนะสูตรเบื้องต้นไปให้แล้ว แล้วก็ทำพิธีเรียก
ปฏิหารเบื้องต้นผลการชนะสูตรนะครับพบว่าน้องแมททิว เป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะคุณรัชพร มีเศษอาหารอุดที่หลอดลม เพราะน้องเนี่ยเหมือนที่แม่บอก ค่ะ อ๋อ
คือน้องกินขนมก่อนจะเข้านอน
น้องหนึ่งขวบเก้าเดือนใช่ไหมกินขนม

ติดหลอดลม แม่บอกรู้แค่ว่าลูกชายเลอ อาจจะเป็นช่วงที่เลอหรือเปล่ามัน ค่ะ
ขนมอาจจะตีขึ้นมาแล้วมาติดหลอดลม แล้วพอนอนไปเลยเนี่ยก็เลยขาดอากาศ
หายใจตาย โอ้นี่ต้องเป็นอุทาหรณ์เลยนะฮะ ส่วนที่คนไปคิดกันว่าแม่เนี่ย ค่ะ จริงค่ะ
นอนทับลูกแล้วลูกตายหรือเปล่า
เธอบอกเธอก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ
เอาเป็นว่าผลชนะสูตรเนี่ยมันออกมาแล้ว
ว่าลูกชายเนี่ยสำลักอาหารอาหารติดหลอดลมแล้วก็ขาดอากาศหายใจไทย

เธอไม่ได้นอนทับลูกจนตายแล้วก็มากุเรื่องสร้างเรื่องสร้างราว
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตัวเธอคนเป็นแม่ก็เสียใจยังทำใจไม่ได้
ส่วนคุณพ่อของน้องแมททิวเนี่ยเป็นชาวสโลวาเกีย
เดี๋ยวจะกลับมาในอีกหกวันข้างหน้าตอนนี้ทราบข่าวแล้ว
ชนะสูตรเรียบร้อยแล้วเราก็ช็อกกันอีกแบบค่ะน้องเขาชอบกินนะคะ ไม่ใช่น้องแบบ ไอ้นี่นั้นน้องเขาชอบกินหน้าเขากินได้ทุกอย่างนี้นะคะ เขาชอบกินแบบได้กินเยอะได้กินจุก
กินลองกินอยากรู้อยากลองค่ะ
รับน้องร้องไห้ตลอดทางทั้งไปทั้งกลับ
ทำอะไรไม่ถูกค่ะช็อก ใจสลายแล้วค่ะ แต่ต่อ ไม่รู้จะอยู่ยังไง
ถ้าเราอยู่คนเดียวก็บ้านก็ยินดีก็อยู่แค่สี่คน
เขาอยู่ พี่สาวก็อยู่กรุงเทพนะคะตอนนี้ก็เหลือแค่สาม นี่ฮะคุณผู้ชมแฟนข่าวของเราบอกมายังเพจไทยรัฐนิวโชว์ บอกนี่แหละที่เขาค่ะ
ถึงเตือนกันว่าเวลากินอิ่มเนี่ยอย่าเพิ่งรีบนอน
คือผู้ใหญ่อาจจะช่วยเหลือตัวเองได้แต่เด็กบางทีเขาบอกไม่ทันช่วยไม่ได้ นี่ฮะ ใช่ค่ะ ผู้ใหญ่กินอิ่มรีบนอนก็เป็นกรดไหลย้อนอีกนะ อืม ใช่ ท่านผู้ชมครับน้องแมทธิวหนึ่งขวบเก้าเดือนนี่น่ารักจริงๆนะฮะ
ลังน่ารักเลยค่ะนี่ตอนที่อยู่กับพี่นะครับพี่ชายอายุแปดขวบนะฮะ
พี่ชายกำลังชี้ให้น้องเนี่ยดูรูปในหนังสือ

หอมเลยล่ะ นี่เป็นเด็กลูกครึ่งด้วยนะฮะ ก็เลยเนี่ยฮะหล่อน่ารักเชียว ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับครอบครัวจะฝังศพน้องแมททิวเอาไว้นะ
ที่วัดสาราลอยนะครับจะมีพิธีฝังวันพรุ่งนี้นะฮะ รับศพมาวันนี้ก็

การตายนะครับทีนี้ความเชื่อของคนในพื้นที่ในหมู่บ้านของ
เขาจะฝังศพเอาไว้จนอายุครบสิบสองปีนะแล้วถึงจะขุดขึ้นมาชาปนกิจนั่นก็เท่ากับว่าอีกประมาณสิบปีข้างหน้าถึงจะขุดขึ้นมาแล้วก็ชาปนกิจนะฮะตอนนี้หนึ่งขวบกับอีกเก้าเดือน เดี๋ยวคุณพ่อจะกลับมาอีกสักหกวันจะเดินทางมาถึงเมืองไทยนะฮะคุใช่ค่ะ ณพ่ออยู่สโลวาเกีย ค่ะทีนี้หลายคนก็มีคำ
ถามนะคะเชื่อว่าก็มีคำถามเหมือนกับครอบครัวนี้มีคำถามแหละว่าแล้วทำไมศพของน้องที่เสียชีวิตแล้วตัวแข็งไปแล้วอะ มันกลับมานิ่มอีกอะ ทำไมอยู่มันกลับมานิ่มได้ถ้าไม่ใช่เพราะว่าน้องเอ่อเครื่องข้างในทำงานเหมือนน้องจะฟื้นแล้วมันเกิดจากอะไรเราไปถามรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีหอ่า เออ รือว่าหมอหมูแ พทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์มหาวิทยาลัย ครับ

เนื้อก่อนเสียชีวิต จึงทำให้พบลักษณะการเกร็งกล้ามเนื้อ แต่เมื่อเข้าสู่ขบวนการเปลี่ยนแปลงหลังการเสียชีวิต ซึ่งกล้ามเนื้อจะอ่อนตัวในช่วงแรก ก็อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดจากการสังเกตว่ากล้ามเนื้ออ่อนตัวอีกครั้งก็เป็นไปได้ครับ